มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากับต้นลำไยสามนางอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

ไปดูความแปลกของต้นลำไยต้นนี้กัน
ซึ่งต้นลำไยที่เห็นอยู่นี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ว่ามันมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
โดยต้นลำไยต้นนี้สูงประมาณสามเมตร
เหมือนจะปกติทั่วไปแต่ที่ไม่ปกติก็คือ
เจ้าลำไยต้นนี้จะมีรูตรงกลางต้น

และมีอยู่สามกิ่งที่งอกออกมาใหม่จากแม่กิ่งที่ตาย
จนมีสามต้นในต้นเดียวกัน
ทางเจ้าของเขาก็เลยเรียกต้นลำไยต้นนี้ว่าสามนาง
มาต่อกันที่อันดับที่สี่กับต้นขนุนแปลกลำต้นเป็นสีส้ม
คุณป้าเจ้าของต้นขนุนต้นนี้เล่าให้ฟังว่า
หลานชายของคุณป้าได้นำรถจักรยานยนต์มาจอดไว้ใต้ต้นขนุน
จากนั้นก็มีน้ำสีส้มหยดมาใส่รถจักรยานยนต์
หลานชายก็เลยไปเพ่งที่ต้นขนุน
ปรากฏว่าเนื้อในต้นขนุนเป็นสีส้มเข้ม
และเปลือกลำต้นก็แตกลายงาสร้างความแปลกใจเป็นอย่างมากค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเลยที่อันดับที่สามกับต้นมะละกอโผล่ขึ้นจากลูกมะพร้าว
นี่คือต้นมะละกอที่มีลำต้นอายุประมาณกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
งอกโผล่ออกจากส่วนท้ายของลูกมะพร้าวแห้งที่ตายอยู่บนพื้นดิน
ซึ่งต้นมะละกอนี้มีความสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตร
แต่ก้านใบรอบต้น สิบเอ็ด ก้านใบ
ซึ่งมีก้านใบเขียวสมบูรณ์เก้าก้านใบ
และก้านใบสีเหลืองอีกสองก้านใบ
โดยมีรากแผ่อยู่ข้างในลูกมะพร้าว
สร้างความแปลกประหลาดและงงงวยให้กับชาวบ้านที่เห็นเป็นอย่างมาก
มาถึงอันดับที่สองกันแล้ว
กับต้นไม้แปลกคล้ายหน้าคน
เจ้าต้นไม้แปลกคล้ายหน้าคนนี้อยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ชาวบ้านเขาเล่ากันว่าต้นไม้นี้เป็นไม้ยืนต้น
ลำต้นมีปุ่มออกมาหน้าตาท่าทางคล้ายคนยืนมองอยู่สูงประมาณเมตรกว่า
และมีอายุประมาณหนึ่งร้อยปีได้แล้วล่ะค่ะ
และสุดท้ายกับอันดับที่หนึ่งต้นโพแปลกออกดอกสีชมพู
พาคุณผู้ชมมากันที่วัดโพทองตำบลเนินมะกอกอำเภอบางมูนาคจังหวัดพิจิตร

หลายคนเข้ามาเห็นแบบนี้ก็อาจจะงงว่าของจริงของปลอม
ซึ่งบอกได้เลยว่านี่คือต้นโพแท้สีชมพูของจริงไม่จกตาค่ะ
ซึ่งต้นโพสีชมพูนี้มีอายุประมาณสิบสามปีแล้วล่ะค่ะ

แต่เกิดมาจากรากแขนงของต้นโพต้นใหญ่ด้านหลังที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนี่แหละ
ซึ่งก็มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าต้นโพร้อยปีนี้เป็นต้นโพที่มีผู้ไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียนำมาปลูกที่วัดโพทองแห่งนี้
โดยต้นโบต้นเล็กนี้จะออกใบเป็นสีชมพูปีละครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
ซึ่งชาวบ้านที่อยู่กันมานานเขาก็จะชอบมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันนี่แหละค่ะ เพราะเชื่อว่าเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์ให้โชค และนี่ก็คือ ห้า อันดับ
ต้นไม้สุดแปลกชาวบ้านเชื่อศักดิ์สิทธิ์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้แต่ละต้นเนี่ยแปลกสุดๆจริงๆ
แต่ในความแปลกนี้อาจจะเกิดขึ้นจากเซลล์ของต้นไม้ที่มีความผิดปกตินั่นเอง
ถือเป็นสีสันความหายากที่เราไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะ